เรื่องราวข่าวสารของอาการของผู้หญิงคนนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าเหมือนโดนแฝงรากคาดว่าจะเป็นวิญญาณพ่อเท่าหนังตะลุง
มาฝากฝังบอกลูกหลานว่าอย่าอย่าทอดทิ้งหนังตะลุง
เราได้ไปเจอคุณเมธีตั้งหลังร้อยว่าปีแล้วที่เราไม่เคยขึ้นชาติเลย ถ้าเจ้าไม่รับคืนเขาก็ได้
แต่ขอให้เขาเหลือกหลังไว้ อันที่เขาเจอ
ซึ่งอยู่ในนี้จะช่วยทำพิธี ให้เราด้วยบอกลูกบอกหลาน
ว่าเราจากแล้วนะ อยากช่วยรับไปด้วย
โอ้โห อาการเป็นอย่างนี้เลยสองสาว
ร้องไห้ยังเป็นแบบหนังตะลุงเลยค่ะ
เห็นแล้วน่าตกอกตกใจนะคุณชิสาน้องใบตองนะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่บางคนเขาบอกว่าเคยคุ้นเคยกับเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน
บอกกันก่อนนะครับนี่คือบรรยากาศงานศพคืนสุดท้ายครับของคุณพ่อเท่าเซียนคงสวน
เป็นนายหนังรุ่นอาวุโสนายหนังคืออะไรหนังตะลุงไงคนใต้เขารู้จักกันดีนะครับ
นี่ฮะเป็นนายหนังตะลุงรุ่นอาวุโสของคณะหนังตะลุงหนังเซียนหนังจีนหนังสามที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
ในภาพเนี่ยผู้หญิงที่ถือไมโครโฟนแล้วก็พูดพูดพูดอยู่เนี่ย ที่ร้องไห้เนี่ยนะ
ใช่แล้วครับน้องใบตองพูดหน้าโรงศพเนี่ยเป็นลูกสาวของพ่อเท่าเซียนครับ
เป็นผู้วายชนก็คือผู้เสียชีวิตนั่นแหละซึ่ง พอเท่านะฮะ ว่ากันว่านะ
พอจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยก็คงอยากจะมาฝากฝังบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกหลาน
ก็เลยมาเข้าสิงร่างของเธอแบบนี้แล้วเธอก็พูดลักษณะว่า
ขอฝากฝังลูกหลานให้สืบทอดวิชาชีพหนังตะลุงอย่าให้สูญหายไป
แล้วก็ขอร้องด้วยนะให้นำตัวหนังก็คือตัวหนังตะลุงนั่นแหละ
ไปชักหน้าโรงให้ดูหน่อยอยากดูเป็นขวัญตาสักครั้ง
ที่อยากดูเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไร มีตัวหนึ่งก็คือตัวหนังตัวหนึ่งที่เขาบอกว่า เพราะว่า
ไม่เคยได้นำขึ้นโรงแสดงเลยสักครั้ง นี่ครับก็เลยเอามาโชว์แบบนี้ โอ้
เรียกว่าเป็นโชว์พิเศษแล้วกันให้กับผู้วายชนเลยนะครับ
ลูกหลานก็ทำตามที่พ่อเฒ่านะขอร้องไงและนอกจากพ่อเฒ่าจะมาสิงร่างลูกสาวแล้วนะ
ยังมี หนุมานนี่ฮะอยู่ข้างนอกฮะ มาสิงร่างหลานชายอีกคน โอ้ค่ะ
นี่ครับโอ้โหจากตอนแรกนะชายคนนี้เขาท่าทางแบบยังหนุ่มยังแน่นนะ
ดูแข็งแรงนะแต่สุดท้ายเนี่ยกลายร่างกลายเป็นเหมือนคนแก่
ต้องถือไม้เท้าลูกหลานเชื่อว่านี่เป็นวิญญาณของพ่อเท่าด้วยเหมือนกัน
มาเข้าสิงร่างเหมือนจะว่ามาสื่อสารอะไรบางอย่าง
เหตุการณ์แบบนี้คนในวงการหนังตะลุงเขาเข้าใจดี
เขาบอกว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วในงานศพของนายหนังลูกหลานครูหมอ
หรือว่าในหนังเนี่ยหนังตะลุงเนี่ยเขาจะรู้กันดีว่า
ถ้าใครที่แบบว่าเหมือนอยู่กับเรื่องของการแสดงหนังตะลุงอะน้องใบตอง
เขาก็จะมีเรื่องของการเข้ามาสิงร่างหรือว่ามาบอกลูกหลานบอกว่า
ช่วยสืบทอดหน่อยสืบทอดการแสดงหนังตะลุงต่อไป
อะไรลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยเป็นการฝากฝัง
ก็จริงนะผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกับว่า
ให้เด็กรุ่นใหม่ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจถึงการแสดงหนังตะลุงด้วยนะ
ซึ่งจริงแล้วก็ต้องชื่นชมว่ามีเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจในการแสดงเชิดหนังตะลุงเนี่ยเยอะมากขึ้น
เราก็จะเห็นว่ามีนายหนังที่เป็นรุ่นเล็กมีเป็นผู้หญิงมีเป็นอะไรอย่างนี้เยอะเพิ่มขึ้นมากในยุคนี้
ก็ต้องบอกว่าหนังตะลุงเป็นอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมภาคใต้ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และ
จริงก็โด่งดังพอๆกับรำโนรา ก็คือเหมือนคู่กันแหละค่ะซึ่งหนังตะลุงเขาก็จะมีสอดแทรกเรื่องคติธรรมจริยธรรมก็คือมีอะไรต่างๆที่แฝงแง่คิดสอนไปด้วยอะเนาะ